คุณผู้ชมครับใครที่อยู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนในช่วงนี้
อาจจะต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความแปร
สภาพอากาศเริ่มเข้ามามีบทบาทก็คือเรื่องของอากาศเย็นจากประเทศจีนนะครับ
หลังจากห่างหายไปนานตอนนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
ซึ่งการกลับมาในแต่ละครั้งช่วงแรกก่อนที่จะเจออากาศเย็น
ลมเย็นกันก็จะมีการปะทะกันของสองสภาพอากาศนะครับ
อากาศร้อนชื้นที่เราเจอกันตอนนี้กับอากาศเย็นที่พัดเข้ามาปกคลุมนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปครับก็จะเริ่มเข้ามามีบทบาทมาก
เมืองไทยของเราค่อนข้างโล่งเลยทีเดียวนะครับ
นี่ครับเป็นการคาดการณ์ลักษณะการเคลื่อนตัวของกระแสลมนะครับ
โดยมีพายุหนึ่งลูกลูกนี้บัวลอยนะครับ
ซึ่งก่อนหน้าที่จะมีการเคลื่อนตัวเข้ามามีบทบาทกับอากาศเย็น
จะสังเกตว่าอยู่บริเวณทางตอนล่างของประเทศญี่ปุ่น
พอเคลื่อนตัวมาอยู่แถวบริเวณทางชายฝั่งที่ตะวันออกของประเทศญี่ปุ่น
ก็จะเป็นตัวดันทำให้อากาศเย็นไม่สามารถที่จะลงทะเลได้
ก็จะมีการย้อยลงมาปกกลุ่มในเมืองไทยของเราต่อไป
ซึ่งแน่นอนพายุลูกนี้ก็จะจากการคาดการณ์
จะสังเกตว่าก็จะไม่ส่งผลกับประเทศญี่ปุ่นเหมือนพายุลูกก่อนหน้านั้นแน่นอนนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าการเคลื่อนตัวของอากาศเย็นเป็นอย่างไรกันบ้าง
นี่คือพายุนะครับส่วนสีม่วงคืออากาศเย็น
สังเกตว่าจะมีการถูกบีบให้มีการไหลลงมาแบบนี้นะครับ
ซึ่งการบีบเข้ามาก็จะทำให้เกิดลักษณะความแปรปวนอย่างที่บอกไปนะครับ
เรื่องของฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าจุดสีเขียวๆที่คุณผู้ชมเห็นคือพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนนะครับ
ส่วนบริเวณสีชมพูคือจุดที่มีโอกาสเจอกับฝนฟ้าขนองนะครับ
สังเกตว่าส่วนใหญ่ในช่วงนี้ก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่ทางฝั่งตะวันตกภาคเหนือ
บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ส่วนหลังจากช่วงประมาณวันอาทิตย์วันจันทร์เนี่ยนะครับ
ก็จะมีบริเวณพื้นที่ทางภาคเหนือบ้างบางจุดบางพื้นที่นะครับ

ใครที่เจออากาศร้อนอบอ้าวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวอากาศเย็นมาเจอฝนฟ้ากระนองอากาศก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ